หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับวันนี้

วันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ ราย
แล้วก็จำนวนนี้ยังไม่รวม

วันนี้พบเพิ่ม สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ ราย
ทำให้ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทย
ตอนนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยห้า ราย
มีผู้เสียชีวิต๑๖๐ศพ
อดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยหกสิบสาม ศพนะครับ

เส้นสีเหลืองคือผู้ติดเชื้อรายใหม่
ซึ่งจะเห็นว่าเส้นกราฟมันทะแยงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จากวันที่สอง หมื่นเจ็ด ขึ้นมาเป็น หมื่นแปดพัน

ส่วนวันนี้ก็ สองหมื่น ขึ้นไปอีกก็คือ สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ ราย
ส่วนเส้นสีส้มครับเส้นสีส้มคืออะไร

เนี่ยทางสบคจะไม่นำไปรวมกับตัวเลขหลักที่มีการรายงานประจำวัน
ซึ่งจากเส้นกราฟมันสวิงฮะถ้าภาษาสถิติเรียกว่ามันสวิง
มันขึ้นขึ้นลงลงสองสิงหาคมเนี่ยมีสามร้อยกว่าราย
วันต่อมาเป็น สองพันสี่ร้อย นะฮะ
เมื่อวานนี้ตัวเลขตกมาอยู่ที่ห้าร้อยกว่า
ขณะที่วันนี้มันพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ สี่พัน นะครับนะฮะคุณผู้ชม
ส่วนเส้นสีแดงนะครับก็คือผู้เสียชีวิต
เส้นกราฟขึ้นลงเหมือนกันสวิงเหมือนกัน
โดยจุดสูงสุดนะครับอยู่ที่วันที่สี่สิงหาคม
ที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดศพ
ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากที่สุดตั้งแต่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทยนะครับ
ส่วนเส้นสีเขียวจำนวนผู้ที่รักษาหายนะครับ
ตัวเลขเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยจาก หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน
แล้วก็ลดลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน มาสองวันติดแล้วนะฮะ
ส่วนต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
หากใครฉีดวัคซีนหลักที่ได้รับการจัดสรรจากภาครัฐแล้วแพ้ แพ้
หรือว่ามีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
จะได้รับการรักษาพยาบาลโดยฉุกเฉินจากสถานพยาบาล
ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนด
ให้คนที่มีอาการแพ้หรืออาการไม่พึงประสงค์
นั้นเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินครับ
ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับ
แต่ไม่รวมถึงผู้ที่ไปฉีดวัคซีนทางเลือกนะฮะ ค่ะ มาดู